ท่านป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาห้า ปีแล้วนะฮะ ท่านยิงตัวเองตายในห้องนอนนะครับ ค่ะ
ของคอนโดมิเนียมกลางเมืองโคราชนะครับมีจดหมายสั่งเสียแล้วก็เหมือนกับทำพินัยกรรม
เอาไว้ให้ลูกด้วย ในคอนโดมิเนียมหรูเขตเทศบาลนครนค
ราชสีมานะครับทีมกู้ชีพโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาเข้าช่วยเหลือนายอภิรักษ์กองจันทร์ท่านอายุห้าสิบสี่ปีนี่ต้องใช้เครื่องปั๊มหัวใจเลยนะครับแล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาที่อยู่ใกล้เคียงเนื่องจากนายอภิรักษ์นั้นใช้ปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรยิงศีรษะด้านขวาของตัวเอง
งท่านนอนหายใจรวยรินอยู่นะครับในห้องนอนแต่สุดท้ายท่านก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับขณะที่ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมานะครับสอบถามลูกสาวจนทราบว่า นายอภิรักษ์เนี่ยนะฮะเคยทำงานเป็นวิศวกรแต่ก็ลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัว
ท่านเป็นคนเงียบเป็นคนขรึม
แต่ท่านป่วยครับมีอาการซึมเศร้ามานานสักห้าปีได้แล้ว
ก่อนเกิดเหตุนะครับนายอภิรักษ์เนี่ยเดินเข้าไปในห้องนอน
ส่วนภรรยากับลูกสองคนเนี่ยนั่งเล่นอยู่ที่ห้องนั่งเล่น
สักพักเดียวครับสักพักเดียวได้ยินเสียงปืนดังจากห้องนอนก็วิ่งกันเข้าไปดู
ไปพบนายอภิรักษ์ใช้ปืนยิงตัวเองนอนหายใจรวยรินอยู่แล้วนะครับ
จึงรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
คาดว่าสาเหตุเกิดจากความเครียดครับประกอบกับภาวะซึมเศร้า
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบจดหมายที่คาดว่าเป็นลายมือของผู้ตายนะฮะเขียนสั่งลาลูกเมียเอาไว้หนึ่งฉบับ
มีการแบ่งสมบัติทรัพย์สินนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดที่ดินเงินสดในธนาคาร
พระเครื่องแล้วก็อาวุธปืนให้ลูกทั้งสองคนที่อายุสิบเจ็ดปีแล้วก็ยี่สิบสามปีแล้วท่านก็ลงชื่อกำกับเอาไว้ด้วยนะครับลงวันที่
แปด แปดกันยายนก็คือเมื่อวานนี้เองนะฮะตำรวจจึงเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับเดี๋ยวจะยังไงก็ตามมันเป็นการตายผิดธรรมชาตินะครับก็ต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้งครับ